คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการทลายแหล่งผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ชื่อดังนะครับ
พร้อมตำรวจยึดเสื้อผ้าเครื่องตัดเย็บป้ายและอุปกรณ์ปลอมแปลงเครื่องหมายทางการค้าได้
รวมกว่า หกแสนชิ้น มูลค่าโดยรวม สามร้อย ล้านบาท
นี่เป็นผลงานของตำรวจนครบาลสายไหมนะครับ
ของกลางเหล่านี้แหละฮะเสื้อปลอมเครื่องหมายการค้ายี่ห้อดังจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชุด
เครื่องตัดเย็บรีดรวม สิบเก้า เครื่อง
ป้ายแล้วก็อุปกรณ์เครื่องหมายการค้าปลอมประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น ชิ้น

เป็นของกลางที่ตำรวจนครบานสายไหมยึดได้พร้อมกับการจับตัว
นายพิสิทธิ์กิ่งจำปา และก็นายกันทพงศ์เกริกทรัพย์นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธนกรก้อนแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมบอกว่า
สืบสวนสืบทราบว่ามีโรงงานผลิตเสื้อและก็สินค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้า
อยู่ในซอยผลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยก สี่ เขตสายไหม ก็เลยนำหมายค้นเข้าตรวจพื้นที่
คนที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า และก็ที่อาคาร สาม ชั้นเลขที่ สามสิบเก้าทับหก
พบเป็นโรงงานผลิตสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าจำนวนมาก โดยมีนายพิสิทธิ์และนายกันทพงศ์แสดงตัวเป็นเจ้าของ และก็เป็นผู้ดูแลโรงงานทั้งหมด
สำหรับการจับกลุ่มครั้งนี้ถือว่าเป็นการจับกลุ่มครั้งใหญ่นะครับ
เพราะว่าสร้างความเสียหายแล้วก็สร้างความเสียชื่อเสียงให้กับประเทศ
เนื่องจากกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ปลอมเครื่องหมายการค้าของต่างประเทศที่มีผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นผู้ขอยื่นจดทะเบียนผลิตและจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทย
ถือว่ากระทบต่อกฎหมายระหว่างประเทศด้วยครับ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาปลอมจำหน่ายเสนอจำหน่ายมีไว้เพื่อจำหน่าย
ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม เครื่องหมายการค้าของผู้อื่นที่ได้จดทะเบียนไว้ในราชอาณาจักร แล้วก็ดำเนินการนะครับในการควบ
ตัวส่งพนักงานสอบสวนนครบาลสายไหมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ การจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมีมา นานมากแล้วนอกจากขายกันตามตลาดทั่วไปออนไลน์ก็มีแล้วก็ ถูก จับไปแล้วก่อนหน้านี้ก็มีด้วย นะคะ ครับ อืม อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ